อีกหนึ่งเหตุทะเลาะวิวาสค่ะคราวนี้เป็นคู่ทะเลาะต่างวัย
เป็นชายสูงวัยคนหนึ่งชายวัยกลางคนนะคะแล้วก็วัยรุ่นชาย
เกิดขึ้นที่นครศรีธรรมราชหนุ่มใหญ่เนี่ยใช้ปืนยิงวัยรุ่นจนเสียชีวิต
แต่ขณะเดียวกันวัยรุ่นก็ใช้มีดแทงหนุ่มใหญ่คนนี้จนเสียชีวิตเหมือนกัน

ถูกต้องค่ะคือเสียชีวิตทั้งคู่แล้วยังมีชาวบ้านโดนลูกหลงด้วย
ตำรวจภูทรพิปูนและเจ้าหน้าที่กู้ภัยจังหวัดนครศรีธรรมราช
รีบลงพื้นที่ตรวจสอบเหตุคนถูกทำร้ายด้วยมีดและปืนจนเสียชีวิต
ที่บ้านหลังหนึ่งในตำบลเขาพระอำเภอพิปูนค่ะ
ที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นบ้านลักษณะปูนชั้นเดียวพบศพเป็นผู้ชายอยู่ข้างบ้าน
ทราบชื่อก็คือนายศักดิ์ชัยริยาพันธ์อายุห้าสิบปีอาชีพก็เป็นคนทำสวนนะคะ
สภาพนอนคว่ำหน้าเสียชีวิตทับปืนลูกซองยาวมีรอยถูกแทงอยู่ที่หน้าอกด้านซ้ายหนึ่งแผล
กลางอกหนึ่งแผลหน้าด้านขวาหนึ่งแผลแล้วก็ที่ศีรษะอีกหนึ่งแผลรวมทั้งหมดสี่แผลด้วยกัน
จากการสอบถามนายสมหมายเลิศไกรวัยห้าสิบสองปีเจ้าของบ้านที่เกิดเหตุเนี่ย
ก็ทราบว่าตอนนั้นนอนอยู่ในบ้านกับภรรยาและลูก
จากนั้นได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือค่ะ
ภรรยาก็เปิดประตูออกไปดูก็เป็นเวลาเดียวกันกับที่มีเสียงปืนดังขึ้น
ไปโดนนายหัสกุลเฮ่าอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีเข้าที่หน้าอกหนึ่งนัด กระสุนทะลุหลัง
แต่ว่าผู้บาดเจ็บยังมีชีวิตยังมีสติอยู่นะคะก็ใช้มีดที่อยู่ในมือเนี่ยแทงนายศักดิ์ชัยจนเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ
ส่วนนายหัสกุลก็เสียชีวิตในเวลาต่อมาหลังญาตินำส่งโรงพยาบาลค่ะ
ส่วนภรรยาโดนลูกหลงด้วยนะคะ
โดนกระสุนเข้าไปที่ไหล่ซ้ายหนึ่งนัดบาดเจ็บสาหัส
ก็ถูกนำตัวส่งไปรักษาที่โรงพยาบาลพิปูน
และส่งต่อไปรักษาที่โรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชด้วย
ด้านพันธุ์ตำรวจเอกสมคิดดำเกลี้ยงผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรพิปูนก็บอกว่า
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะคะนายกฤษณะริยาพันธ์วัยยี่สิบห้าปี
ลูกชายของนายศักดิ์ชัยที่โดนมีดแทงจนเสียชีวิตเนี่ย
มาหานายหัสกุลหลังจากกลับไปเที่ยวบ้านญาติ
เพื่อสอบถามถึงของที่หายไป
ถามกันไปถามกันมาก็กลายเป็นโต้เถียงกันจนถึงขั้นชกต่อย
ทีนี้พอนายศักดิ์ชัยผู้เป็นพ่อรู้ว่าลูกชายมาทะเลาะกัน
ก็เอาปืนลูกซองยาวพร้อมกระสุนปืนลูกซองสิบหกนัดติดตัวมาด้วย
ไม่รู้ว่าจะเอามาช่วยเคลียร์ปัญหาหรืออะไร
แต่ก็เอาปืนเอาลูกกระสุนมาครบเลย
พอมาเห็นค่ะก็เห็นนายหัสกุลเนี่ยวิ่งมาขอความช่วยเหลือที่บ้านหลังนี้
ซึ่งอยู่ห่างจากบ้านที่ทะเลาะกันเนี่ยประมาณสองร้อยเมตร
ก็เลยยิงใส่โดยไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยหนึ่งนัด
แล้วก็เกิดเหตุการณ์ดังกล่าวขึ้นเสียชีวิตกันทั้งคู่ค่ะ